ใช่เพราะว่าดูแล้วมีภารานุภาพที่รุนแรงมาก
อะไรคะเนี่ยของพี่บอล นี่คือผงกำจัดปลวกฮะเจ๊
แมงสาบปลวก แปดสิบ กรัมสอง
ขวดนี้ราคาไม่แพงครับควรจะซื้อติดบ้านไว้ครับ
อันนี้กำจัดได้ทั้งแมงสาบแล้วก็ปวกด้วย
ยี่ห้อเดียวกันแต่ของน้าเป็นสเปรย์

อันนี้ปวกมอดมดสามแบบ
ของผมสเปรย์ป้องกันและกำจัด
ยุงและแมลงบินครับผม

ราคาถูกมาก เพราะว่า เดี๋ยวต้องซื้อติดบ้านไว้ วันก่อนเห็นกระหังบินผ่านเดี๋ยวจะได้เอาฉีด นี่เจ๊ คนบ้าไม่ฉีดกระหัง ของคุณให้กำจัด ทุกชนิดแมลงบินทุกชนิด มันบินน่ะ
แมลงบิน ของเราอะไร ใช่ ของผมแมลงเอกพันธ์เอกพันธ์พันพันพันครับ

บินนะครับผมนี่หกร้อยมิลลิลิตรครับผมราคาถูกมาก อ่าใครอยู่ใกล้โดน
เมืองหนวกหูว่าฉีดไป อ่า ฉีดเครื่องบินบ้า
เอาแบบแมลงบินขอบคุณทั้งสามท่านค่ะ

นี่คือผลิตภัณฑ์จากเชียนไดร์ค่ะ
คำถามข้อนี้นะคะมีมูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ค่ะ ถ้าเกิดจากขนาดอะ เบอร์ หนึ่งอันเนี้ยตอนแรกเนี่ยแกะ ได้ไหม
สองอัน มันมีขวดถ้าคือขวดเดียวเนี่ยมันดูถูกสุด
ราคามันจะเป็นแบบไม่ได้ถูกสุด

ใช้โรย เหมือน ข้อเหมือนข้อแรกนะฮะที่มีเชือกฟางสามอันน่ะ อ่า ใช่ ค่ะ

อันนี้แปดสิบกรัมสองขวด

คุณอันนี้แบบน้ำนะทั้งสองแบบเลย
แล้วก็มีอุปกรณ์มีจะงอยสอดเข้าไปในที่แบบ

ส่วนอันนี้โรยเฉยๆอะ โรย ต้องระวังระวัง อันนี้พอมาเป็นสองอันน่ะ ราคามันจะ
ราคามันจะถูกกว่าพวกนี้นิดหน่อย

ผมตัดอันนี้พอเหลือสองอันปั๊บอันนี้มันเล็กกว่า

ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์สองครับ เออ เอาล่ะ

สเปรย์ป้องกันและกำจัดยุงแมลงบิน

และกำจัดปวกมอดมดนะคะ

หกสิบสองบาท พี่เป็กกี้เปิดอันนี้ก่อนอะ
และนี่คืออันที่ไม่ได้เลือกนะคะ

หายใจเข้าลึกค่ะคุณรอน ลึก

และราคาอยู่ที่ แพงกว่าแพงกว่า ราคาอยู่ที่
เปรย์ป้องกันและกำจัดปวกมอดมดค่ะ

หมื่นห้าพัน บาท หวาดเสียวไหม ไม่อยากถามคำถามนี้เลย หวาดเสียวหวาดเสียว
คุณจะหยุดไหมจริงแล้วไม่อยากให้หยุดหรอกอยากให้ไปต่อ

คือผมรู้สึกว่า ถ้าหยุดให้ครึ่งหนึ่ง มา

จตุรงค์เคยมาห้าหมื่นพูดอย่างนี้เลย แล้วเป็นไงครับ

ไม่สำคัญจริงคอตกเลยอะ

ไปต่อค่ะถ้าไปต่อค่ะคุณ

กับคำถามข้อต่อไปที่เหมือนเดิมเลยค่ะ
ถามว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
คุยกันมานานแล้วน่าจะคอแห้ง
เพราะฉะนั้นต้องรับอันนี้ไปฮะ

และนี่คือเครื่องดื่มเก๊กฮวยสำเร็จรูปครับ
สิบแปดกรัมสามสิบซอง ราคาถูก ค่ะ
และควรพกติดบ้านเอาไว้ไม่แพงที่คิดครับ
ค่ะ อันนี้เครื่องดื่มขิงสำเร็จรูป ค่ะ
สามสิบซองราคาไม่แพงถูกที่สุดครับ นี่
ของผมเครื่องดูเครื่องดูดูดูดู
เครื่องดื่ม เออของ
ของเครื่องดื่มมะตูมสำเร็จรูปนะฮะ
สิบแปด กรัมครับผม สามสิบ ซองเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่านี่ราคาถูกมาก

ดูเลยค่ะของทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ยังคงสนุกสนานกันอยู่
แต่บอกเลยว่าโจทย์ข้อนี้ไม่ง่าย
จะสามารถผ่านไปได้หรือต้องกลับบ้านช่วงหน้ามาลุ้นกัน